โจรเป็นเยาวชนอายุสิบแปดปีเท่านั้นเองนะคะ
บุกเข้าไปในร้านทองค่ะทำทีไปขอซื้อทองนะคะ
จากนั้นลองทองส่องกระจกหันซ้ายหันขวา
ดูในจังหวะที่ปลอดคนใส่ทองที่อยู่ในคอน่ะ
วิ่งหนีออกมาจากร้านเลยนะคะแต่วิ่งหนีออกไปไม่ไกลนะคะ
ลเมืองดีช่วยตำรวจรวบตัวไว้ได้นะคะนำตัวมาสอบสวน
เขาบอกว่าทำไปเพราะว่าหิวข้าวอยากจะเอาเงินไปซื้อข้าว
และชีวิตเขาค่อนข้างน่าสงสารนะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน
ไปอยู่กับคุณปู่แต่คุณปู่เสียไปแล้วเมื่อปีที่แล้วตอนนี้อยู่คนเดียวนะคะ
ตำรวจโรงพักเพชรเกษมสอบสวนนายวิวอายุสิบแปดปี
พร้อมของกลางเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทค่ะ
โดยพลเมืองดีช่วยวิ่งตามจับกลุ่มตัวมาได้นะคะ
ที่กลางซอยเพชรเกษมหกสิบหกบางแค นายวิวคนร้ายเนี่ยยอมรับสารภาพ
และตอนที่รับสารภาพน้ำตาคลอเบ้าไปด้วยนะ
บอกว่าวิ่งราวสร้อยคอทองคำมาจากร้านทองเพชรสุวรรณบางแคร์
อยู่ปากซอยสุขาพิบันหนึ่ง โดยนั่งรถสองแถวออกมาจากบ้าน
ทำทีเข้าไปในร้านบอกขอซื้อสร้อยคอทองคำ
เจ้าของร้านก็ส่งสร้อยมาให้น้ำหนักหนึ่งบาทแกล้งทำเป็นสวมไว้ที่คอ
จากนั้นทำเหมือนส่องกระจกถ่วงเวลาหันซ้ายหันขวาเลือกลาย
อะไรก็ว่ากันไปดูความสวยงาม
พอเห็นว่าบริเวณในร้านทองก็ปลอดคนนอกร้านทองก็ปลอดคน
เจ้าของร้านก็เผลอก็เลยวิ่งพลวดออกมาจากร้านเลยนะคะ
แต่ว่าไปได้แค่กลางซอยซึ่งอยู่ข้างร้านนั่นเอง
พลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์ตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ไปฟังเสียงเจ้าของร้านและฟังเสียงในวิวต่อกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วก็บอกว่าเอาเส้นนี้เจ๊ก็บอกว่าเอาเอามาชั่งน้ำหนักก่อนก็ออกประตูไปเฉยเลย แล้วเจ๊ตะโกนให้ เจ๊ก็ตามออกไปตะโกนแม่ค้าแม่ค้าทั้งหมดเลยก็ตะโกนกัน เอารับอย่างไรเอาอะไรอธิบาย ว่า

ซื้อใช่ไหม ครับ ไปซื้อแล้ว
ก็ขอลอง ก็ลองใส่คอดู พอใส่เสร็จแล้วไง มันสวยดี ก็บอกเจ๊ไป
แล้วนะ หรือไง ยังไงนึกยังไงว่าเอาวิ่งไป เอาสร้อยไปทำอะไร ขายกินข้าว
ที่ว่าอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวแล้วไปทำเอา
จะเอาเงินที่ไหนมากินที่กินให้ใช้ไปขอใครอะ

เงินที่เหลือเก็บที่เราทำงาน

ตำรวจก็ถามหลายคำถามนะคะ
ถามในวิวติดยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ย
เล่นการพนันหรือเปล่าเนี่ยเอาเงินไปทำอะไร
วิวเขาก็ตอบว่าไม่ได้ติดยาเสพติด

และแถมเล่าชีวิตของตัวเองให้ตำรวจฟังด้วยนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้พ่อแม่แยกทางกัน

อาศัยอยู่กับคุณปู่ตั้งแต่เป็นเด็กเลย

ปู่บอกว่าไม่มีเงินส่งเสียแล้ว
วิวก็เลยจำใจออกมาหางานทำ

รับจ้างทั่วไปขายเสื้อผ้าบ้างขายของออนไลน์บ้างนะคะ

ไม่มีคนจ้างงานในวิวบอกแบบนี้

หิวข้าวมากไม่มีเงินทานข้าวเลย
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุคิดว่านี่แหละเป็นวิธีที่ดีที่สุด
เป็นทางออกของเขาแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นทางที่
จะทำให้เขาหมดอนาคตได้ง่ายนะคะ
เบื้องต้นเจ้าของร้านชื่อว่านางสุนีเนี่ยนะคะ
ชี้ตัวยืนยันให้ดำเนินคดี
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาวิ่งราวทรัพย
นำตัวในวิวเข้าห้องขังดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ